ว่าคนถ่ายเจอผีหรือไม่

จริงคลิปนี้เต็มยาวประมาณสี่นาทีกับอีกสองวินาที
แต่เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นการสนทนา
ของคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ติดกล้องที่หมวกกันน็อก
มันเหมือนกับเขาสนทนากับเด็กแต่เรามองไปเราไม่เห็นตัวเด็ก
นี่ดูค่ะในโพสต์ที่เขาเอาคลิปนี้มาลงไว้เนี่ย
จะเป็นการคุยกับผีหรือไม่
เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าไม่ได้ขอให้เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อก็ให้คิดว่าผมแสดงเพื่ออยากดังก็ได้ครับ
นี่จัวแบบนี้เลยนะแล้วก็บอกว่าใครก็ได้
อธิบายให้ผมเข้าใจทีผมคงบ้าคุยคนเดียว
เจอเด็กผู้ชายยืนรอรถเด็กมากประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ
ยืนรออยู่ตรงนี้นะฮะ ใช่แล้วก็ถามว่าพ่อแม่ไปไหน
น้องก็บอกว่าพ่อแม่อยู่วัดแสนศุกร์
ผมก็เลยอาสาขับรถไปส่งแต่กลับมาดูกล้องอีกทีเนี่ย
เหมือนกับผมคุยคนเดียวหรือคุยกับใครก็ไม่รู้
แล้วเขามีการแก้ไขโพสต์นะเขาบอกว่า
ถ่ายไม่ถึงตอนถึงหน้าวัดนะครับแบตหมดก่อน
น้องยกมือไหว้ขอบคุณครับแล้วก็วิ่งเข้าไปในวัด
ทีนี้มันก็มีคนถามด้วยไงว่าเอ๊ะเหมือนกับเขาหลอนยาหรือเปล่า
เขาก็เลยโพสต์ด้วยบอกว่าผมไม่เสพผมไม่ดูดผมไม่ดม

แล้วก็บอกว่าที่วันเวลาไม่ตรงผมถอดแกะแบตกล้องบ่อยครับ

พร้อมกับโพสต์คลิปความยาวสี่นาทีนี้
เป็นคลิปที่บอกว่าสิ่งที่เขาเจอเด็กผู้ชายคนนั้น

ให้คุณผู้ชมดูส่วนหนึ่งของคลิปก่อนแล้วกันนะฮะ

เนี่ย โหล

เอาเหรอ

นี่แหละฮะคุยกับใครรับเด็กคนไหน
เราไม่เห็นมีเด็กสักคนไม่ปรากฏในภาพในกล้องเลยนะ
แต่ทีนี้ฮะคลิปนี้ความยาวสี่นาที

ทำให้คนเข้าไปดูแล้วก็จ้องมองในคลิป
ตลอด สี่ นาที หนึ่ง วินาที
ว่าคนที่ซ้อนรถจักรยานยนต์ของผู้ชายคนนี้เนี่ย
เป็นเด็กผีหรือไม่
คุณผู้ชมฮะมีคนเข้าไปโต้เถียงกันในโลกโซเชียล
แล้วก็ในใต้คอมเมนต์คลิปของเขาเยอะมาก
นี่ต้องบอกคุณผู้ชมนะเท่าที่ดูคลิป
คือตอนแรกเหมือนกับเขาเห็นเด็กแล้วมีการวนรถย้อนกลับมา

มาขึ้นรถมาเดี๋ยวน้าไปส่ง
เด็กขึ้นรถมาด้วยนะในคลิป

เขาดูติดตามตลอดทั้งสี่นาที
แล้วก็มีคำถามว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้รับผีไปส่งวัดหรือเปล่า
รับผีไปส่งหาแม่หาพ่อหรือเปล่านะครับ

และมีการตั้งข้อสังเกตในนาทีต่างดังนี้
ขอดูในนาทีที่ สองจุดศูนย์สอง ของคลิปหน่อย

เป็นจังหวะที่คนในโลกโซเชียลบอกเห็นไหม
เห็นเขียวนั่นไหม นั่นแหละเด็ก อา
เด็กใส่เสื้อสีเขียวนะครับ
แต่ทีนี้มีคนฟลิสภาพดูแล้วก็วงกลมแดงไว้แบบนี้เหมือนกัน
บอกไม่ใช่นั่นมันพุ่มไม้
ไม่ใช่วิญญาณเด็กใส่เสื้อสีเขียวนั่นมันแค่พุ่มไม้

ทีนี้พอนาทีที่ สองจุดสองหก เนี่ย
นี่เป็นนาทีที่โตเถียงกันเยอะเลย

ขอไปดูนาทีที่ สองจุดสองหก หน่อย
นี่ เขาบอกเห็นเงาเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเงาด้านซ้ายนะ
เห็นเงาเหมือนมีคนซ้อน เดี๋ยวดูค่อยดู

ต้องต้องเลื่อนไปอีกนิดนึงได้ไหมหรือว่าปล่อยภาพไปเรื่อยปล่อยภาพไปเรื่อยเนี่ย
เดี๋ยวจะเห็นคือในหลายจุดที่เขาผ่านไฟส่องสว่าง
มันมีทั้งเห็นเงาของคนขับขี่คนเดียว
กับบางครั้งเห็นเงาเหมือนสองคน

ดูไปเรื่อยอันนี้ภาพไม่ชัดนะฮะ
ลองปล่อยภาพไปเรื่อยหน่อยนะครับ

บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เงาของเด็กหรือวิญญาณหรอก
พอแสงไฟมันส่องลงมาตกกระทบแบบนี้มันได้มุมได้องศา
มันก็เลยเกิดเป็นเงาสองเงานะครับ
คนเขาเลยเอาภาพนี้มาให้ดู
เอามาแชร์บอกเหมือนที่สนามบอล
เวลานักบอลเขาเล่นบอลกันอยู่

และองศาและทิศทางมุมไฟมันส่องลงมา
โอ้โหมีเงาของนักบอลตั้งสี่เงาคุณ

สนามบอลต้องมีผีเต็มไปหมดแล้ว

เกี่ยวกับเรื่องของแสงและเงา
เขาก็ไปถกเถียงกันในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็บางคนก็สงสัยบอกถ้ามีเด็กซ้อนท้ายจริง
แซงรถจักรยานยนต์ข้างหน้าแซงรถคันอื่นตั้งหลายคัน

นะครับแต่ก็มีบางคนบอกว่า

แต่เราเชื่อว่าผีและจิตวิญญาณมีจริง

ไม่ฝันไม่มโนไม่หลอนใด
ใครที่เคยเจอแล้วเขาจะเชื่อ
คุณผู้ชมดูเงาพวกนี้นะตอนรถวิ่งไปเรื่อยนะฮะ
บางทีเราก็เห็นเงาเดียวเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นสองเงาไหม

บางทีเราเห็นเงาเดียวนี่เงาเดียว
บางทีเราเห็นเป็นสองเงานะครับ
เพราะว่าไฟมันอยู่หลายด้าน
หลายทางทั้งหน้าทั้งหลังทั้งอะไรก็ตาม
คนเขาเลยไปวิเคราะห์บอกว่าเรื่องสองเงาเนี่ย
มันไม่ใช่เงาผีไม่ใช่เงาวิญญาณหรอก
เป็นแค่แสงและองศาเท่านั้นเองนะฮะ

หรือว่าช็อตที่เราปล่อยภาพคุณผู้ชมเห็นจุดไหนหรือเปล่า
คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
เมื่อกี้ช็อตที่เป็นกระจกมองข้างอะ
แล้วก็มีคนไปฟรีสภาพตรงนั้นไว้ด้วยเหมือนกัน
แล้วก็บอกว่านั่นไงเห็นเป็นสีส้ม

แล้วคนที่เขาไม่เชื่อเขาก็บอกว่าโอ๊ย
จริงมันเป็นเบาะรถที่ถูกไฟสะท้อนจากทางด้านหลังหรือเปล่า
คือมันมีความคิดเห็นสองฝั่งสองฝ่ายจริงค่ะ
แต่เอาจริงคนดูคลิปนี้ยาวเลยนะสี่นาทีหนึ่งวินาทีเต็ม

จ้องมองเรื่องเงาตลอดคลิปเลย
ทีนี้พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
เราก็อยากไปคุยกับเจ้าตัวเจ้าตัวไม่ใช่เด็กนะคะ

คุณศิวกรณสกุลอายุยี่สิบสี่ปี
เราไปเจอตัวมานี่ค่ะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงเกือบเกือบสามทุ่ม
กำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แล้วคุณศรีวกรอธิบายเด็กที่เห็นได้เป็นฉากเลย
รู้ว่าใส่เสื้อยังไงกางเกงยังไงรองเท้ายังไง
แล้วทีนี้ประเด็นคือก็รับน้องขึ้นมาไปส่งที่วัดแสนศุกร์
หลังจากนั้นคุณศิวกรก็ตั้งใจจะเอาคลิปมาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ว่าเออระวังด้วยนะกลางค่ำกลางคืนอย่าปล่อยเด็กออกมา
แต่ปรากฏว่าเปิดแล้วไม่เจอเด็กในภาพ
เดี๋ยวฟังคุณศิวกรเล่าหน่อยละกันค่ะ
ตอนแรกที่ขับผ่านเห็นนอนเอ๊ะนั่งกอดเข่าอยู่
ผมก็เอกใจว่าทำไมเวลาตอนนี้มันจะใกล้เคอร์ฟิลล์แล้วดึก
ทำไมเด็กตัวเท่านี้มาอยู่ผมก็เลย อาศัยวนรถไปดู
แล้วก็ไปถาม ตอบด้วยครับผมแต่ว่าพูดเสียงเบาหน่อย
แต่พอได้ยินอยู่ แล้วผมก็ถามเออแล้วทำไมเขามาอยู่อย่างนี้บอก
ก็ปล่อยผมมาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับ
ผมก็ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่คือสรุปคือ มายืนรอพ่อกับแม่ ครับผมยืนรอพ่อกับแม่แม่
พ่อกับแม่อยู่ที่ วัดแสนศุกร์มาทำธุระ
ผมก็เลยก็เป็นทางกลับพอดีก็คือเป็นซอยบ้านพอดีครับ
ผมก็เลยอาสาให้น้องเขาขึ้นรถมา ให้ติดมาด้วยเลย
อยากจะเอามาลงในเฟซบุ๊คด้วยครับว่าทำไมกลางคืน
เด็กมาอยู่ตรงนี้ทำไมพ่อแม่ทิ้งเด็กอย่างนี้อะไรมาเนี่ยครับ

กลับมาเปิดดูอีกทีหนึ่งอ้าว คุยกับใครวะเนี่ย เออ

ใช่ค่ะแล้วก็คุณศิวกรเขาก็เอาภาพอุบัติเหตุ
คือจุดตรงนี้มันเคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อหลายปีก่อนแล้ว
เป็นอุบัติเหตุใหญ่ตอนนั้นเนี่ยมีคนเจ็บแล้วก็คนเสียชีวิต
แต่เอาจริงคุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุคนที่เจ็บคนที่เสียชีวิตก็ไม่ใช่เด็กไงคะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเอาไงดีล่ะอยากรู้ลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่ป้ายรถเมย์ตรงนี้พิกัดเนี่ยอยู่ที่หน้าปากซอยถนนฮาไทยราช
จุดตรงนี้แหละที่คุณศิวกรบอกว่าเจอเจอน้องผู้ชายแปดเก้าขวบเนี่ยอยู่ที่ป้ายรถเมย์
ปรากฏว่าตอนที่นักข่าวของเราไปถึงคุณผู้ชมเห็นที่นั่งเหลืองๆตรงนั้นไหมคะ
เดี๋ยวดูนะป้ายรถเมย์ตรงนี้ ตรงจุดที่นั่งนี่คุณผู้ชม
อะไรบ้างนมขนมน้ำแดงไม่มีทูบนะคะคุณผู้ชม
มีคนเอามาตั้งเอาไว้อยู่ตรงจุดนี้ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าของร้านฟิล์มติดรถยนต์ที่อยู่ใกล้กับป้ายรถเมย์เนี่ย
เราก็ไปถามไปพูดคุยกับนางสาวลัดดาบุญยฤทธิ์
เธอเป็นเจ้าของร้านฟิล์มนะเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลายปีก่อนเนี่ย
เคยมีอุบัติเหตุรถพุ่งชนคนที่มาหลบฝนอยู่ที่ป้ายรถเมย์
แล้วก็มีคนเสียชีวิตแต่ไม่แน่ใจว่ามันมีผีจริงหรือเปล่า
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินเลยว่ามีคนเห็นผีที่ป้ายรถเมย์นี้นะคะ
วันนั้นฝนตกถนนลื่นแล้วทีนี้รถเก่งเขามาชน
คนที่มาหลบฝนอยู่ตรงป้ายรถเมย์ตรงนี้
เขาพุ่งมาเลยแล้วก็ชนกำแพงก็มีผู้เสียชีวิตก็คือ วินมอไซค์
ก็แปลกใจเหมือนกันค่ะเห็นลงติ๊กต๊อกงงเหมือนกันว่าทำไมเจอ

ไม่กลัวค่ะไม่กลัว
บอกไม่เคยเจอเลยนะผีป้ายรถเมย์ตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากคุยกับคนที่เขามีร้านอยู่ใกล้กับป้ายรถเมย์แล้ว
เราก็ไปคุยกับอีกคนนึงที่อยู่ใกล้กับวัดแสนศุกร์นะคะ
ก็บอกว่าเอาจริงนะเนี่ยยายอยู่มาเนี่ยหกสิบสี่ปีไม่เคยเห็นผีเลย
ตอนเด็กก็ไปวิ่งเล่นซ่อนแอบกันในวัด
เมื่อก่อนเขาก็มีการเอาศพเด็กมาฝากไว้ก็ไม่มีอะไร
ทีนี้เลยไม่รู้เหมือนกันที่เขาบอกว่าวัดแสนศุกร์เนี่ยที่มีเด็กแปดเก้าขวบวิ่งมาที่วัด
แล้วก็หายไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นผีจริงหรือเปล่า
เนี่ยคุณผู้ชมเรื่องนี้จริงดังในโลกโซเชียลมากนะ
ใช่ค่ะเขาถกเถียงกันหนักมากเลยในโลกโซเชียลว่าสร้างคอนเทนต์

เออก็ตอนนี้เราก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะ
เพราะว่าเอาจริงพอไปคุยกับพระที่วัดพระท่านก็บอกว่าก็ไม่ได้เห็นมีเด็กแปดเก้าขวบวิ่งอะไรมาหรอก
แต่พระท่านบอกว่าเวลาเสพอะไรเนี้ยต้องดูต้องคิดต้องใช้สติพิจารณาไตร่ตรองให้ดี